คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้

คาดสายตานิดเดียวลูกชายตัวน้อยเนี่ย
แจ้นขึ้นรถกระบะที่กำลังเขาเสียบกุญแจไว้

กะว่าเดี๋ยวพวกเราทุกคนในครอบครัวจะออกไปข้างนอกกัน

ลูกชายวิ่งไปเลยขับออกไปเลยคุณผู้ชม
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อจากนั้นไปดูคลิปกันนะฮะ
โอ้โหเนี่ยเขาบอกเกือบไปแล้วจริงนะคุณผู้ชมฮะ
อะไรเกิดขึ้นบ้างต้องเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับ
บอกว่าพ่อเอารถมาสตาร์ทเครื่อง
เพื่อจะรอออกไปกินข้าวนอกบ้านพร้อมกัน
ส่วนแม่เองเมื่อกี้ก็ง่วนเก็บของในร้าน
แล้วเห็นลูกชายไหมคุณลูกชายจอมสนวิ่งไปแล้วนะ
วิ่งไปไหนคุณวิ่งไปขึ้นรถฮะ
รถนี่คือสตาร์ทเอาไว้แล้วนะครับ
ลูกชายตัวแสบแม่เขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะ
ลูกชายตัวแสบวิ่งขึ้นไปเล่นบนรถพร้อมใส่เกียร์
ทำให้รถพุ่งออกไปโชคดีนะที่พ่อตอนนั้นคือเดินไปใกล้แล้วนะคุณ
ตอนแรกพ่อก็อยู่ในร้านนะ พ่ออยู่ในร้านในบ้านเนี่ยนะ อืม
แล้วก็เดินออกไปพอดิบพอดีเลยอยู่ท้ายรถ
แล้วเห็นรถมันพุ่งออกไปพ่อนะคุณนะ
โอ้โหรีบกระโดดขึ้นรถไปเหยียบเบรกได้ทันนะครับ
เขาบอกว่าโชคดีอีกอย่างคือรถไปชนแค่ป้าย
จองร้านรับปะยางมอเตอร์ไซค์ป้ายของร้านรับปะยางมอเตอร์ไซค์
ทำให้รถชะลอไม่พุ่งขึ้นถนน
คุณพ่อก็ตกใจเจ้าตัวแสบก็ยิ่งตกใจ

งานนี้ก็เลยอบรมสั่งสอนชี้แจงเหตุผล

พร้อมกับฆาตโทษลูกไว้แล้วนะคุณนะ ฆาตโทษลูกชายแล้ว ค่ะ
แล้วแม่เอาคลิปนี้มาลงให้ชม
เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับพ่อแม่ที่มีเด็กเล็กทุกท่าน
อย่าดราม่านะเพราะไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ
แล้วก็แฮชแท็กเอาไว้บอกว่าสนจัดในย่านนี้
แม่น้องปั๊มคนสวยอะไรแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะโอ้โหหลายคนที่เห็นคลิปเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากเลย
บอกว่าโอ้โหยังดีนะที่พ่อยังไว
และตัดสินใจได้เร็วมากที่จะขึ้นรถแล้วไปเหยียบเบรก

เล็กอย่างหนึ่งก็มีการเตือนย้ำกันแหละ
บอกว่าโอ้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่อย่าปล่อยให้คาดสายตาเลยนะ

เด็กเขาเหมือนคุณ
เขาอยากรู้อยากลองเขาอยากลองไปขับรถ
เขาก็เลยขับใส่เกียร์พุ่งออกไปเลยนะครับ
บางคนก็ถามถึงน้องหมาคุณผู้ชมดูจังหวะเนี่ย

แต่เด็กผู้ชายขึ้นรถไปแล้วนะ

เด็กผู้ชายจะเหยียบคันเร่งออกไปเลยหรือยัง

สักพักนึงมันผ่านพ้นไปได้หมาเนี่ย
แล้วรถก็ออกไปแล้วคุณพ่อก็ไปเหยียบเบรกนะฮะ

ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเจ้าขาว

รถก็ไม่เสียหายมากมายนะครับ